ไปดูถนนพระรามสองหน่อยไหนไปดูบนท้องถนนแล้วนะคะ
แวะมาถนนนี้นิดนึงมีประเด็นอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
รถคันนี้สามีภรรยาคู่หนึ่งเขาก็ขับมา
แล้วปรากฏว่าไปเจอเหล็กแท่งยาวเลยค่ะ
เสียบทะลุล้อค่ะถนนแห่งนี้ค่ะ

เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอาเส้นนี้หนูด้วยนะ

พี่ว่ามันเป็นเหล็กเส้นใช่ไหม อืม
ก็จะได้ยินเสียงหัวเราะหึนะคะ
เป็นเสียงหัวเราะแห่งความขมขืน

มันทะลุยางทะลุแม็กซ์ได้นี่เหล็กอะไรอะ

ก็ไม่รู้จะไปเอาความรับผิดชอบ

ก็ทำได้มากที่สุดก็ลงคลิปเอาไว้เตือนสตินี่แหละค่ะ
ใครใช้รถใช้ถนนเส้นนี้นะคะ
ก็อยากให้ระมัดระวังกันหน่อย
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ไขให้ถนนปลอดภัย

คุณผู้ชมพอจะรู้ไหมมันเป็นเหล็กของชิ้นส่วนอะไร

เนาะ อืม ฮะ จนขี่ผ่านเส้นนี้ปุ๊บ

เหมือนกับว่าเหล็กกับมันสีกับอะไรสักอย่างเนี้ยค่ะ
จนเราไปเบี่ยงเส้นที่สำเพ็งสองเพื่อจะกลับบ้าน
ก็เลยจอดรถดูเลยเห็นว่าเป็นเหล็กอะค่ะ

ที่เราที่เรามั่นใจว่าเป็นเกี่ยวกับก่อสร้างหรือเปล่าอย่างเงี้ย

ก็อยากฝากค่ะว่าเออให้มันระมัดระวังนิดนึงเนาะ

เรายังประคองรถไปได้เนอะแล้วก็ไม่ได้เกิดอะไรรุนแรง
แต่ถ้าเกิดกรณีคนขับเร็วแล้วรุนแรงมันอาจจะสูญเสียได้มากกว่านี้
แล้วตอนนี้เราก็ต้องมาเสียเงินโดยการที่ต้องไปเปลี่ยนยางชุดใหม่ของเรา

ไม่รู้ว่าเกิดความเสียหายจากใครใครเป็นคนทำอะไรอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งอันนี้ถ้าเจอแบบนี้เขาหมายความว่า
ใครคนใดคนหนึ่งใช้ถนนเช่นนี้ก็มีสิทธิ์จะเจอได้เหมือนกัน

อันนี้ก็เป็นถนนที่ซ่อมเหมือนกันค่ะ
แต่ถนนแห่งนี้เขาบอกไม่มีป้ายไม่มีไฟเตือน
รถคันนี้เลยเจอแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเจอแบบนี้นะคะ
นั่นหมายความว่าใครวิ่งมาก็อาจจะเจอแบบนี้ได้เหมือนกันนะ
เพราะเนี่ยเรานั่งดูเพลินเราก็ไม่รู้จริงว่าข้างหน้ามัน
ข้างหน้ามันไม่ใช่ถนนแล้วอะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้

สิ้นสุดทางถนน

เป็นเส้นทางข้ามจังหวัดศรีสะเกดยะโสธรค่ะ
เขาบอกว่าไฟส่องสว่างไม่มีป้ายเตือนก็ไม่มี

แล้วก็อุบัติเหตุเนี่ยเกิดมาหลายคนแล้วนะคะ
มีหลายกรณีแล้วไม่แปลกใจเลยค่ะ
ดูเราดูกล้องหน้ารถเนี่ยดูเรายังไม่คิดเลยว่าข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ
บกวนทางเจ้าหน้าที่ช่วยมาดูแลหน่อยนะคะ
ไม่อยากให้มีกรณีที่รุนแรงมากกว่านี้ค่ะ
นะคะ ยังอยู่ที่